วันนี้ทหารและตำรวจปทุมธานีสนธิกำลังกันค่ะ ไปตรวจค้นบ้านของเครือข่ายเสื้อแดงนะคะ
แล้วก็ไปพบว่ามีทั้งระเบิดแล้วก็อาวุธสงครามจำนวนมากหลายรายการทีเดียวค่ะ
ก็ได้มีการควบคุมตัวผู้ดูแลบ้านไปสอบสวนเพื่อขยายผลพลตำรวจเอกศีวรารังสีพรามนกุล
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยพลตำรวจตรีสมบัติมิลินทจินดา
รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งได้สนธิกำลังทหารและตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานี
บุกเข้าไปตรวจค้นบริษัทไทยแม็กซ์กรุ๊ปจำกัด ในตำบลคูคตอำเภอลำลูกกา
ซึ่งบ้านหลังนี้เป็นบ้านของเครือข่ายเสื้อแดงเคยตั้งเป็นสถานีวิทยุมาก่อนค่ะ
มีนายวุฒิพงศ์หรือว่าโกติแก่นำเสื้อแดงปทุมธานีเป็นนักจัดรายการ
โดยจับกลุ่มนายธีรชัยอุตรวิเชียนอายุ สี่สิบห้า ปี ผู้ดูแลบ้านหลังดังกล่าว
จากการตรวจค้นเพิ่มเติมก็ยังพบยาบ้าจำนวนนึงนะคะ
มีวิทยุสื่อสาร แปด เครื่อง ลำโพง เครื่องปั่นไฟ และเครื่องขยายเสียง
ส่วนอาวุธสงครามที่ตรวจค้นได้ก็มีระเบิดมือสิบลูก
ปืนยาวลูกซอง เครื่องยิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า รวม เจ็ด กระบอก
มีดสั้น สิบเอ็ด เล่ม พบว่าเป็นมีดทำด้วยเขาสัตว์คุ้มครอง สอง เล่ม
มีดดาบหนึ่งเล่มพร้อมเครื่องกระสุนปืนหลายขนาดจำนวนห้ากล่องใหญ่
กล่องละ แปดร้อยสี่สิบ นัด สมุดบัญชีธนาคาร พาสปอร์ต
และเอกสารสำคัญอีกหลายรายการค่ะ
เจ้าหน้าที่จึงได้ควบคุมตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางทั้งหมด
ส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรคูคศ

ขณะเดียวกันช่วงบ่ายพลตำรวจเอกศีวรารังสีพรามนกุล

ได้นำกำลังกว่า สี่ร้อย นายขยายผล
เข้าตรวจค้นภายในลานเก็บตู้คอนเทนเนอร์
ของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งกว่า สองพันสองร้อย ตู้
ภายในซอยสุขาพิบาล หก อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ
เพราะต้องสงสัยว่าจะมีการเก็บซ่อนอาวุธสงคราม
และอาจจะเป็นเครือข่ายเดียวกับที่จังหวัดปฐุมธานี
เรื่องต้นก็เน้นค้นตู้ค้างเก่าที่เก็บไว้นานกว่าหนึ่งปี
รวมทั้งตู้ที่ระบุว่าห้ามเคลื่อนย้ายค่ะ